เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของโควิด สิบเก้า เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องใหญ่ของคนไทยในช่วงเวลานี้นะฮะ
ที่พูดถึงกันมากในขณะนี้คือเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ค่ะเชื่อว่าในช่วงเวลานี้นะคะคนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ
ที่อยากจะฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้าแต่รอคอยและรอคิวกันอยู่
คือถ้าเอาตามระบบของหมอพร้อมที่ต้องลงทะเบียนนะ

ประชาชนทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ทุกคนเข้าไปลงได้เลย
ใช่ตอนนี้ก็เฉพาะผู้สูงอายุและผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคนะคะ
แต่เข้าไปแล้วเนี่ยจะมีวันว่างโรงพยาบาลใกล้บ้านในภูมิลำเนาตรงไหนว่ากันอีกทีนึง
แต่ตอนนี้มีบางโรงพยาบาลก็ให้ลงทะเบียนให้จองการไปฉีดวัคซีนกันแล้ว

อย่างราชวิทยาลัยจุฬาพรในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยนี่เปิดมานานแล้ว
ค่ะดิฉันเพิ่งลองลงทะเบียนดูเมื่อวานก็รอคิวอยู่
เดินทางมาแล้วก็สามารถที่จะรับวัคซีนโควิดสิบเก้าได้ ใช่
ไม่นับรวมเรื่องที่มีศิลปินดาราหลายท่านที่ลงทะเบียนแล้วไปฉีดที่นี่นะ
ส่วนใหญ่ของกระทรวงคมนาคมเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดอีกทีนึงนี่ก็ที่ บางซื่อนะ ครับ บางซื่อ ค่ะ
แต่ตรงนี้เนี่ยเมื่อวานนี้พอมีข่าวมาวันนี้คนก็มาเยอะอยู่พอสมควร
แต่เมื่อวานเยอะกว่านี้นะฮะเมื่อวานเยอะกว่านี้นะครับวันนี้ก็มีมาเยอะอยู่เช่นกันนั่นแหละนะครับ
แต่ไม่แออัดเท่าเมื่อวานนะครับนี่เป็นบรรยากาศการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ให้กับประชาชนที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับวันนี้มีประชาชนมารอคิวนะครับ
ก็เหมือนกับเมื่อวานนะครับวันนี้มีการจัดระเบียบทำความเข้าใจนะฮะ
เจ้าหน้าที่วันนี้ขอความร่วมมือให้ผู้ที่มาฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
ขอให้มาก่อนเวลาอย่างน้อยก็ต้องสักยี่สิบนาที
จะได้ไม่รอนานเกินไปลดปัญหาการแออัดด้วย
เมื่อวานนี้หลายท่านก็มาแล้วทีนี้มารอกันนานเยอะนะฮะ
บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้เพราะเขาจำกัดจำนวนเอาไว้นะครับ
วันนี้ใช้มาตรการเดิมนะครับคือฉีดให้คนที่ลงทะเบียนผ่านระบบ
วันนี้ลดเหลือหนึ่งร้อยคนเพื่อลดปัญหาความแออัดนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้มีข่าวบอกโอ้โหถึงขั้นบางคนเนี่ย
มารับจ้างยืนรอรับบัตรคิว ขายคิวให้ก็มี อืม
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจำกัดตรงนี้ด้วยนะครับ
เพื่อฉีดวัคซีนให้เสร็จสิ้นก่อนจะเริ่มฉีดให้กับกลุ่มที่ลงทะเบียน
เวลาเก้านาฬิกา ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ
วันนี้ประกาศเพิ่มนะครับท่านผู้ชมครับ
เผื่อท่านที่ต้องการจะไปที่นี่นะฮะตั้งแต่พรุ่งนี้ยี่สิบพฤษภาคมนะครับ
จะเปิด ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ที่ไม่สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้
ผู้ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็น
แต่ขอเป็นเฉพาะผู้ที่มีอายุเกินเจ็ดสิบปีขึ้นไปก่อน
ปีขึ้นไปพรุ่งนี้ไปได้เลยนะครับยี่สิบพฤษภาคมจำกัดไว้หนึ่งร้อยคนต่อวัน
เนื่องจากข้อจำกัดเรื่องวัคซีนเนี่ยก็รับลงทะเบียนหกโมงครึ่งนะฮะ
ชั่วโมงละสิบสองคนเนี่ยเขาจะมีระบบระเบียบอะไรของเขาอยู่เอาเป็นว่า
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ท่านที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป
ให้ลูกให้หลานพาไปก็ได้นะหรือว่าท่านไม่มีลูกมีหลานที่จะคอยดูแลอะไรตรงนี้ให้เนี่ย
ใช้อินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้นะไม่มีอินเทอร์เน็ตพวกนี้
ไปได้เลยนะครับไปที่นั่นนะครับไปฉีดวัคซีนที่นั่นได้นะครับ
เท่ากับว่าในส่วนของวอคอินหนึ่งร้อยคนพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
ราชวิทยาลัยจุฬาพรจะเปิดให้กับผู้มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปก่อน
แต่หากผู้มีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปมาไม่ครบแล้วเหลือ
ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนกับเขาไว้นะครับก็อันนี้ก็ไปได้ตามนัดหมายนะครับ
ขณะนี้บางท่านอย่างนี้เข้าไปลงทะเบียนกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์บ้างดีกว่า
ตอนนี้ระบบปิดก่อนนะฮะปิดการจองคิวขอรับการฉีดวัคซีนก่อน
หลังจากตอนนี้ลงทะเบียนไปสามแสนกว่าคนแล้ว
ใช่ค่ะทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ฝากแจ้งมาค่ะ
ว่าลงทะเบียนไว้สามแสนคนแล้วจริงปิดก่อน
เพราะว่าตอนนี้ทางโรงพยาบาลเองก็ต้องรอคอยโคต้าการจัดสรรวัคซีนมาจากกระทรวงสาธารณสุข
ก็ต้องรอโคต้าอยู่ดีใช่ค่ะก็เลยบอกว่าหมอพร้อมก็ควรจะลงทะเบียนเอาไว้ด้วย
หรือลองหาช่องทางอื่นทางโรงพยาบาลอื่นที่มีให้ลงทะเบียนในลักษณะแบบนี้ก็เริ่มมีแล้ว
ลงไว้หลายหลายที่ ที่ไหนได้ก่อนท่านก็ไป ค่ะ ใช่ใช่ค่ะลงหลายที่ไม่เป็นไรนะคะทางโรงพยาบาลก็ชี้แจงมาแบบนี้
แล้วเดี๋ยวสามแสนกว่าคนที่ลงทะเบียนเอาไว้กับราชวิทยาจุฬาภรณ์พอเขาได้วัคซีนโควิดสิบเก้ามา
แล้วก็มาฉีดให้หมดเดี๋ยวก็จะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะครับ
มีผู้เดินทางมาที่นี่นะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะเราได้คุยด้วย
คืออันนี้เนี่ยผมมองว่า มันทำให้ประชาชนสับสนเหมือนกันนะเพราะว่า
คือมันไม่ใช่ว่าต้องเดี๋ยวนี้ใช่ไหมครับมันเมื่อไหร่ก็ได้แต่เพียงแต่ว่าให้มันชัดเจน
เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะสับสนค่อนข้างเยอะทีเดียว
ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย นะครับ
เพราะว่าทุกสถาบันการรับรองเนี่ยเขาก็รับรองอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามก่อนที่จะไม่ให้ประชาชนฉีด
ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ฉีดไว้ก่อนดีกว่าไม่ได้ไม่ได้ป้องกันอะไรไว้เลย

ก็เพราะว่าแน่นอนแล้วว่าเห็นว่ามีศิลปินดารา

มีคนที่เป็นที่รู้จักของสังคมเนี่ยมาฉีดที่นี่เยอะ
โอ้โหระดับซุปเปอร์สตาร์อย่างคุณอ้ำพัชราภาก็ไปฉีดที่นี่
คือทางเว็บไซต์ของราชวิทยาลัยจุฬาพรเนี่ยได้ประกาศเชิญศิลปินดารา
แล้วก็ครอบครัวให้เข้ามาฉีดวัคซีน
เนี่ยเขาแจ้งเอาไว้ตั้งแต่แรกแรกแล้ว ค่ะ
บอกว่าเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และกระตุ้นให้ประชาชนเกิดความมั่นใจในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
แต่มันก็เป็นคำถามในโลกออนไลน์ว่าโอ้โหอย่างนี้สองมาตรฐานหรือเปล่า
ประชาชนต้องแย่งกันลงทะเบียนต้องต่อคิว
แล้วศิลปินดาราเอาละอยากจะเชิญชวนลนลง
แต่เหมือนกับแม่แต่เขาไม่ต้องต่อคิวหรือยังไรเนี่ยเขาได้ฉีดเลย
บางคนต้องมาลุ้นกันอยู่ตั้งนานกว่าจะได้บัตรคิวกว่าจะได้ฉีด
เจ้าหน้าที่ของราชวิทยาลัยจุฬาพรยืนยันนะครับว่าเจตนาเนี่ยเพื่อเป็นกระบอกเสียงทางสังคม
เชิญชวนให้คนมาฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ากัน จะได้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เร็วๆนะครับ
ไปฉีดที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นที่นี่ก็ได้นะฮะขอให้ลงทะเบียนกันไว้ก่อน
คิวเมื่อไหร่ก็ไปฉีดแต่ยืนยันว่าศิลปินดาราแต่ละท่านที่มา
ไม่ได้มีอภิษฎหรือสิทธิพิเศษอันนี้เจ้าหน้าที่เขายืนยันนะ
คือก็ลงทะเบียนเหมือนกันนั่นแหละจองคิวเหมือนกับทุกคนนั่นแหละ
ไม่ใช่ว่าเดินแบบมาถึงแล้วก็ฉีดให้เลย ลงทะเบียนจองคิวถึงคิวก็มาต่อแถวเข้าคิว
แล้วก็เข้าไปฉีด เพียงแต่ว่าพอฉีดแล้วเขาก็โพสต์ภาพให้เห็นว่ามาฉีดที่นี่นะ
เอามาฉีดเสร็จมึงก็ไปโพสต์ภาพ คนก็อาจจะคิดว่าโอ้โหนี่เขาอภิษฎอะไรหรือเปล่า
ความจริงแล้วก็จองทะเบียนลงทะเบียนแล้วก็จองคิวแล้วก็มาฉีดเหมือนกัน
ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ยืนยันมาแบบนี้นะคะว่าเป็นการลงทะเบียนกันจริง
เพราะว่าดาราหลายท่านจริงๆอะค่ะที่ได้โพสต์ภาพเอาไว้โอ้โหคนดังอย่างคุณอ้ำพัชราภาเนี่ย
ก็โพสต์ภาพว่าไปฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปทั้งครอบครัวเลยนะคะ
โอ้โหก็มีกระแสคนพูดถึงคุณอ้ำเยอะมาก คนแรกที่ถูกพูดถึงคือคุณชมพู่อารยาใช่ไหม ครับ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังรายละเอียดนะคะแต่ว่ามาดูเรื่องนี้กันก่อน
คือคุณอ้ำเนี่ยก็ยืนยันว่าลงทะเบียนนะคะคุณอ้ำลงทะเบียนในระบบของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ
แล้วก็ลงรูปแบบนี้อันนี้คุณแม่เมื่อสักครู่คุณพ่อ
แล้วก็ติดแฮชแท็กราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ทีนี้ค่ะมีไฮโซโพก
ประธานวงพรประพา เพื่อนหนุ่มคนสนิทอะนะคะ
ก็ลงภาพเหมือนกันนี่ค่ะในไอจีส่วนตัวว่าฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้า
คุณบีน้ำทิพย์ก่อนหน้านี้ก็ลงไอจีส่วนตัวเหมือนกัน
ว่าไปฉีดวัคซีนแล้วก็เลยมาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์ในไอจีของคุณอ้ำด้วยนะคะ
อันนี้คือภาพของคุณบีน้ำทิพย์ ศิลปินดาราหลายคนจริงจริงค่ะ
คุณผู้ชมที่ไปลงทะเบียนแล้วก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ
นี่คือคุณหนิงปณิตากับคุณมุกดานารินรัก กลุ่มศิลปินแกรมมี่ค่ะ
ก็ไปกันเป็นกลุ่มนะคะก็มีคุณลุลากัญญารัฐ
คุณแพรวคณิตกุลคุณนิวนพัดศรเป๊กเปรมณัชเข้าทิพย์คุณเต๋าภูสินอย่างนี้ค่ะ
นี่คุณลุลา แล้วเขาก็จะมีการโพสต์ภาพด้วย
ในลักษณะก็คือเป็นการรณรงค์ให้คนไทยไปฉีดวัคซีน อืม ฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้า
แบบนี้นะคะทีนี้ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามันกลายเป็นกระแสดราม่า
ว่าทำไมดาราได้ฉีดก่อนอ่าแล้วทำไมถึงคนที่ลงทะเบียน
เวลาใกล้เคียงกันยังไม่เห็นได้ฉีดเลย
แล้วการไปลงภาพแบบนี้ เป็นการลงภาพเพื่อโฆษณา
เป็นสื่อประชาสัมพันธ์เหมือนกับได้รับค่าจ้างหรือเปล่า
เป็น พี อาร์ หรือเปล่าไปประชาสัมพันธ์ให้
ในการฉีดวัคซีนแบบนี้นะคะ ตอนนี้แฮชแท็กอ้ำพัชราภา
ขึ้นอันดับต้นนะคะของทวิตเตอร์นะคะ
แต่ก็คนไปแสดงความคิดเห็นสองมุมค่ะ
คุณผู้ชมก็มีมุมที่ สนับสนุนคุณอ้ำว่าขอบคุณคุณอ้ำมากนะ
ที่ไปฉีดวัคซีนแล้วก็ออกมาโพสต์เชิญชวนคนให้ไปฉีดวัคซีนกัน
จะได้สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในสังคมไทยนะคะ
แต่ก็เป็นประเด็นดราม่าในลักษณะที่ว่า ทำไมถึงต้องมา พี อาร์ ในลักษณะนี้ อืม
ก็คล้ายกับกรณีของคุณชมพู่อารยาเนี่ยแหละค่ะหลากหลายความเห็นค่ะ
หลากหลายความคิดเห็นจริงก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแต่ละท่านนะคะ
ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรแต่ทางคุณอ้ำเนี่ยก็ยืนยันว่า
ลงทะเบียนก่อนแล้วล่วงหน้าถึงได้พาครอบครัวไปฉีดนะคะ
ครับ ทีนี้ค่ะมีนักแสดงท่านหนึ่งค่ะคุณบอมธนิน
ก็ได้มีการทวิตข้อความเอาไว้บอกว่าผมได้รับการติดต่อ
ให้รับวัคซีนซีโนแวค เมื่อสัก ห้าถึงหก วันก่อน แต่ผมตัดสินใจปฏิเสธ เพราะมั่นใจว่ามีบุคคลโดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์
หรือคนที่ต้องทำงานสัมผัสผู้ป่วยโดยตรงต้องการวัคซีนมากกว่าผม
อืมแม้จะแค่สองโดสก็ตามก็ขอให้ไปถึงคนที่มีความจำเป็น
คุณบอมธนินนะฮะ ใช่ค่ะช่องสามนะคะเป็นนักแสดง
ของช่องสาม ท่านคงนึกภาพออกแหละใช่ไหมคุณบอมธนินความจริงเราก็มี ค่ะ
มีภาพที่เตรียมไว้แต่ไม่เป็นไรนะฮะอ่านี่คุณบอมก็บอกว่าเนี่ย
ก็ โพสต์ไว้บอกเดี๋ยวขอให้ ทาง บุคลากรทางการ แพทย์ก่อน ให้ คนอื่นได้ฉีดไปก่อน